จากหมอลำมาแวดวงลิเกกันดีกว่านะคะ มาพบกับนางเอกสาว
แสนสวยเสียงหวานค่ะน้องปอยลูกท่าเรือจากคณะลิเกชื่อ
ดังสอนรามน้ำเพชรบอกเลยตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งมาก
เพราะอะไรรู้ไหมคะออกงานไหนงานนั้นโอ้โหพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราเจอน้องปอยเนี่ยสวยหวาน อายุยังน้อย
อายุสิบเก้าปีเองอะค่ะคือน้องก็เปิดใจเนี่ยแหละค่ะว่าเส้นทางชีวิตของหนูเนี่ย
เป็นลิเกมาตั้งแต่อายุยังน้อย เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มันน้องน่าเอ็นดูเนาะ
คือเป็นลิเกตั้งแต่อายุ สิบสอง อะจนตอนนี้ สิบเก้า ปีนะคะ เติบโตมาเป็นนางเอกลิเกประกบคู่กับพี่แบงค์สอนรามเลย
สร้างกระแสคู่จิ้นฟินเวอร์มากแถมแม่ยกของทั้งคู่เนี่ยบอกว่ารักมาก
คุณผู้ชมคะโชว์งานไหนงานนั้นเนี่ยโอ้โหพวงมาลัยน้ำใจแน่นจริงค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งน้องปอยบอกว่านะคะที่มีกระแสความนี่ไงเต็มหมดเลยค่ะ
มีกระแสมาจากความรักความเมตตาของแม่เนี่ยแหละค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่คิดว่าจากเด็กที่แบบว่าเล่นลิเกอยู่หลังเวทีอะ
มือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะแล้วก็นำไปมอบให้กับพี่เจ้าหน้าที่ค่ะ
เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจมากดูสิเพราะน้องไม่แต่งเป็นเด็กน้อยเลยอะ
แล้วหัดรู้จักทำบุญตั้งแต่อายุยังน้อย
คือแม่ต้องดีใจนะเงินที่ให้น้องมาน้องก็เอามาทำบุญต่อ
ส่วนแพลนหลังจากนี้นะคะน้องปอยเล่าให้ฟังว่าหนูจะตั้งใจทำงาน
จะเก็บเงินซื้อบ้านให้กับครอบครัวจะได้อยู่อย่างมีความสุขสบายค่ะ
เชื่อว่าสวยเก่งขยันแบบนี้นะคะความฝันอีกไม่ไกลแน่นอนค่ะ
เป็นว่าไปฟังเสียงนางเอกลิเกหน้าหวานน้องปอยลูกท่าเรือกันหน่อยค่ะ
จริงแล้วหนูว่าหนูก็ได้เหมือนแบบได้กระแสอะไรอย่างนี้มาจากพี่เหมือนกันนะ
ดีที่เราเนี่ยมาเป็นนางเอกคู่กับพี่เขาด้วยคือเหมือนแบบเราก็พากันไปขึ้นไปอีกสูงอะไรอย่างนี้
เราเราดีใจอยู่แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าประมาณสักสองสามปีอย่างนี้ค่ะ
หนูอยากซื้อบ้านเป็นของตัวเองค่ะใช่ก็คือจะซื้อบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ใช่
ครอบครัวอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะอยู่กันหลายคนอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ก็ต้องคอยให้แม่พี่คอยซัพพอร์ตแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันนาน
จริงหนูมีทุกอย่างได้จริงพูดจริงเลยว่าได้มาจากพวกแฟนคลับอย่างเดียวจริง
ใช่แล้วก็ด้วยการที่เราแสดงลิเกแล้วเขาก็มาติดตามเราอย่างนี้ค่ะก็ขอบคุณมากที่แบบรักแล้วก็เอ็นดู

โปรดช่วยดูหนูให้นานนานนึกว่าสงสารน้องป่อย
สิบเก้าใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเป็นทวดลิเกแล้วนะคะ แต่ว่าใดๆคือน้องปอยแบบเสียงหวานมาก หวานมาก

ไม่ไม่ร้องค่ะไม่ร้องไม่ได้จริง คุณผู้ชมค่ะ